มากินข้าวต้มดีกว่าข้าวต้มธรรมดาธรรมดาเนี่ย

เปลี่ยนอารมณ์มาทานข้าวต้มทะเลที่เป็นข้าวแห้งไหม
ข้าวแห้งทะเลด้วยนะบอกเลยว่าจัดแน่นเครื่องทะเลจริง
มีอะไรบ้างแล้วขายอยู่ที่ไหนอะไรยังไงติดตามในช่วง

ข้าวต้มของเรานะคะ สูตรที่มามาจากคุณยายนะคะ แล้วก็แม่

ที่สำคัญเราจะใช้หมึกแห้งหมึกกับกุ้งแห้งนะคะมันจะได้รสชาติกลมกล่อม

สดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ เจ้าของร้านจงเจริญข้าวต้มทะเลค่ะ
นะคะเรารสชาติก็จะไม่เหมือนใครค่ะก็จะเผ็ดร้อนอีกแบบนึงค่ะ
นอกจากข้าวต้มของเราเราก็จะมีข้าวแห้งนะคะ
แห้งที่เป็นเมนูเด็ดของทางชนบุรีค่ะ
ข้าวแห้งนะคะของทางร้านเรานะคะก็จะมีซอสสูตรพิเศษอะค่ะ
เราก็จะนำมาผัดกับวัตถุดิบของเราแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ
มันจะมีความหวานเค็มนัวนะคะ
รสชาติกำลังพอดีอะค่ะแล้วก็ลาดข้าวค่ะ
เราอยู่ข้างทะเลเราอยู่ใกล้ทะเลอยู่แล้ว
เราก็ได้วัตถุดิบที่มาจากเรือประมงโดยแท้

ของเราจะไปใช้วัตถุดิบที่แบบสดใหม่แล้วก็ใหญ่นะคะ

เราเริ่มต้นที่ หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็มีเมนู add-on ค่ะ
ถ้าเกิดใครอยากได้วัตถุดิบแบบว่าเยอะๆเพิ่มๆนะคะ
เราก็จะสามารถสั่งอันนู้นเพิ่มเพิ่มกุ้งเพิ่มไข่หมึกไข่ปลาได้ค่ะ
เพราะว่าราคาถ้าเกิดเราเห็นของที่ทานในชามอะค่ะ
ก็จะรู้สึกว่าไม่แพงเพราะของเราคือชิ้นใหญ่สดมากค่ะ
ร้านของเรานะคะเปิดตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มนะคะ
อยู่ติดสุขุมวิทย์เลยค่ะอยู่ตรงข้ามปั๊มเชลค่ะ
ถ้าเกิดมาจากกรุงเทพนะคะ ตรงมาทางศรีราชาเลยค่ะ
แล้วก็ยูเทิร์นกลับรถตรงเซ็นทรัลศรีราชานะคะ
ผ่านมาประมาณ สี่ร้อย เมตรก็ถึงร้านเลยค่ะ เพราะว่าติดสุขุมวิท
ถ้ามาไม่ถูกนะคะ search ในเพจเลยค่ะ จงเจริญข้าวต้มทะเลนะคะ